อันนี้ก็ไม่ต่างเลยค่ะเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้นี่ก็ภัยสังคมเหมือนกันนะคะ
เป็นเพื่อนสนิทพี่ชายเขาแท้เลยเขาอุตส่าห์ไว้ใจ
สุดท้ายบุกไปจะปล้ำน้องสาวเขาอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องพักนะคะ
คนก่อเหตุและผู้เสียหายเป็นชาวเมียนมาร์ทั้งคู่
นี่แต่สภาพคนก่อเหตุเขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
โดนแทงเข้าไปนะคะเข้าท้องหนึ่งแผลเข้าแขนซ้ายอีกหนึ่งแผลค่ะ
นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักริมถนนเอกชัยเขตบางบอนกรุงเทพนี่แหละ
ช่วงสายเมื่อวานนี้ หญิงชาวเมียนมาวัย ยี่สิบ ปีคนหนึ่งยืนตัวสั่นร้องไห้รอให้การกับตำรวจเลยเนี่ย
คนเสื้อแดงคนนี้แหละค่ะเธอบอกว่าเพื่อนพี่ชายจะข่มขืนเธอ
เธอก็เลยแทงเข้าไปเพื่อนพี่ชายที่ว่าชื่อว่านายทินในนะคะ
เป็นชาวเมียนมาอายุยี่สิบสามปีตำรวจเดินเลยเข้าไปหน่อยโอ้โห
นอนกุมท้องร้องโอดโอยเลยเพราะว่าตัวเองโดนแทงจนได้รับบาดเจ็บ
ก็รีบประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ สอบปากคำ
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายค่ะน้องผู้หญิงอะนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ที่ห้องสามศูนย์หก
อาศัยอยู่กับพี่ชาย แล้วเมื่อวานเป็นวันหยุด
เธอก็เลยอยู่ที่ห้องคนเดียวพี่ชายไปทำงาน
ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังเตรียมจะทำอาหารแต่วัตถุดิบเนี่ย
พวกเนื้อหมูเอยผักเอยพี่ชายเอาไปฝากแช่ตู้เย็น
เอาไว้ที่ห้องสามหนึ่งศูนย์ซึ่งเป็นห้องเพื่อนพี่ชาย
ก็คือห้องของนายทินนายคนก่อเหตุนี่แหละ
เธอก็เลยเอากุญแจที่นายทินไนให้พี่ชายเธอไว้
ไปขายห้องเพื่อจะเอาเนื้อหมูเอาผักออกมาทำอาหาร

กลับมาถึงห้องพอดีเห็นเธออยู่ในห้องทำอะไรรู้ไหมคะ
ไม่ถามนะคนปกติจะถามนะเออว่าไงเอาอะไร

ถอดเสื้อตัวเองออกแล้วพยายามจะถอดกางเกงเธอด้วย

บอกว่าเธอพยายามดิ้นรนต่อสู้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

ถีบกระเด็นออกไปอ้าวก็พุ่งกลับมาใหม่
บอกว่าเธอโดนกอดโดนจูบโดนจับหน้าอกด้วย
สุดท้ายแล้วเธอบอกว่าเธอกำลังจะไปประกอบอาหารใช่ไหมล่ะ
จะไปเอาเนื้อหมูกับผักแต่ในมือถือมีดอยู่ด้วย
หมูเหมืออะไรไม่สนแล้วแต่มีดในมือ
เธอก็บอกว่าเธอก็ต่อสู้แล้วก็ปัดป่ายมีดในมือ
สุดท้ายมันแทงเข้าท้องกับเข้าแขนไป
เธอก็เลยรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะ
ก็ได้เจอกับน้องคนนี้แต่ว่ากลายเป็นว่า
ผู้เสียหายตอนนี้อยู่ในห้องขังนะคะ

โดนจับข้อหาทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

ไปแทงเขาหลายคนก็คล่องใจบอกเอ๊ะเขาเป็นผู้เสียหายแล้วเขาป้องกันตัวไม่ใช่เหรอ
ทำไมโดนจับเข้าห้องขังอะนี่พี่ชายต้องมาประกันตัวนะ
ต้องเสียเงินประกันตัวด้วยนะคะก็เลยได้พูดคุยกันหน่อย
แต่ว่าก็ต้องให้ล่ามให้ล่ามมาช่วยแปลให้ฟังนะคะ
คือเธอบอกว่าหนึ่งเลยเธอคือผู้เสียหาย
ไม่ได้เคยคบหาเป็นแฟนอะไรกับคนก่อเหตุเลยด้วยซ้ำ
แต่ฝ่ายชายพยายามเข้าหาเธอพยายามมาชวนคุย
และระหว่างเกิดเหตุเธอทั้งร้องทั้งขอทั้งทำทุกทางแล้ว
แต่ฝ่ายชายก็ไม่หยุดเธอก็เลยต้องเอามีดแทง
เพื่อเป็นการป้องกันตัวค่ะ
ใจจะจะแทงเขานะแต่เขาขอลองแล้วว่าอย่าทำแบบต้นเขาค้อมไว้อะ มันจะเอาให้ได้มันบอกว่า เขาถอดเสื้อผู้ชายเขาถอดเสื้อ อีกมือหนึ่งก็ถอดกระดุมแต่ถอดยาก น้องเขายกมือไหว้ขอโทษไอ้ขออะไรๆอย่าทำอย่างโน้นอย่างนี้เลย

พี่ชายวันนี้มาพร้อมญาติมาประกันตัวน้อง
พี่ชายคือให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะคะ

ไม่คิดเลยว่าเพื่อนจะทำกับน้องเขาแบบนี้
แล้วก็สงสารน้องมากด้วยที่หวิดจะถูกข่มขืน
แต่ยังต้องกลายเป็นผู้ต้องหามาถูกจับอยู่ในห้องขังอีก

พี่ชายบอกว่าขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ซึ่งสงสารที่สุดค่านี้ก็อยู่ในห้องที่ชั้น
เพราะว่าหัวหน้างานมาเยี่ยมก็ให้ข้อมูลกับคุณกั้งเลยบอก
เธอเองในฐานะลูกผู้หญิงเหมือนกันเธอโกรธแทนมาก
แล้วเธอพูดเลยว่าถ้าเป็นเธอเธอก็คงทำแบบเดียวกับน้องนั่นแหละ
จริงอยู่น้องเราแทงเขาแต่เขาจะทำเรา ในในในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกันแล้วถ้า

เบื้องต้นพอลงพื้นที่เกิดเหตุไปดู
ก็อย่างที่บอกค่ะห้องพักสองคนอะ
ของคนผู้เสียหายน้องผู้หญิงอยู่สามศูนย์หก
คนก่อเหตุอยู่สามหนึ่งศูนย์คือมันอยู่ชั้นเดียวกัน

จริงแล้วเนี่ยพี่ชายกับผู้เสียหายอยู่มาก่อนผู้ก่อเหตุ

ก็ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวสูงสิงอะไรกับใครมากมายนัก
เบื้องต้นทางคดีผู้กำกับการสอนอบางขุนเทียนบอกว่า
ฝ่ายน้องผู้หญิงที่เป็นพ่อเสียหายผู้เสียหายเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และตำรวจให้ประกันตัววงเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพี่อุ๋ย

ประกันตัวเองออกจากห้องขังแบบนี้ค่ะ
แต่ถามว่าแล้วคนก่อเหตุโดนแจ้งข้อหาบ้างไหม

โดนนะคะแต่โดนข้อหากระทำอนาจารย์ค่ะ

รอผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วเดี๋ยวจะอายัดตัวไว้

จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ไม่เข้าใจในแง่ของข้อกฎหมายจริงว่า

แล้วคือยังไงต้องปล่อยให้เขาถูกข่มขืนเหรอ
ทำไมน้องถึงถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งนั้นที่มันดูแล้วเหมือนเป็นกา
ป้องกันตัว คือผมว่าต้องต้องหาทนายมาช่วยน้องเขานะ นะเออว่า คือมันยังไงกันตรงนี้เนี่ย อืม แล้วน้องเป็นแบบอะทำงานรับจ้างเนาะ

น้องเขายืนยันว่าเขาจะถูกข่มขืนจริง

เราก็ไม่รู้เขาจะสู้คดีว่ายังไงใช่ไหม

ต้องให้ทนายมาช่วยแล้ว

ก็คงจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่งอย่างที่ตำรวจบอก
แต่ว่าภูมิกับบอกแล้วการการแจ้งข้อหาตามหลักการอะ
ทางฝั่งนี้บอกถูกแทงฝั่งนี้บอกจะถูกข่มขืน
แล้วกลายเป็นว่าคนที่จะถูกข่มขืนถ้า ป้องกันตัวได้ระดับไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าน้องเขาบอกโอ้โหตอนนั้นเขาไม่ไหวแล้วจริงคือ
คือถ้าเขาไม่แทงเนี่ยเขาไม่รอดแน่อย่างนี้
มันต้องรอให้เขาถูกข่มขืนก่อนเหรอเขาถึงจะแทงได้เหรอหรือยังไงเนี่ยใช่ไหม